ก็สงฆ์ต่อเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแต่คราวนี้เป็นพระสงฆ์ปลอมค่ะ
ต้องชื่นชมน้องคนนี้เลยนะคะอายุสิบสี่ปีเท่านั้น
แต่วัยพริบปฏิพาณเรื่องของการสังเกตช่างสังเกตเนี่ย
ดีเยี่ยมเลยนะคะคือถามว่าเกิดอะไรขึ้น

ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะเลี้ยวกลับรถค่ะ

น้องคนนี้ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
ก็คิดว่าเป็นพระสงฆ์ก็เลยอยากจะไปส่งค่ะ
น้องก็ให้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มา

พระสงฆ์มีคิ้วดกดำอะไรขนาดนั้น
ปกตินี่เป็นพระสงฆ์ต้องกันคิ้วโกนคิ้วไหมค

แล้วน้องเนี่ยคือไหวพลิบดีค่ะ
ก็เลยขี่เลยตรงที่พระสงฆ์รูปนี้
จะให้ไปส่งเพราะตรงนั้นเป็นที่เปลี่ยว
น้องก็เลยไปในชุมชนที่มีชาวบ้าน

แล้วน้องเอาเรื่องนี้มาบอกคนในชุมชน
กลายเป็นว่าคนในชุมชนก็เลยรอดไปด้วยนะคะ

ที่อำเภอดอนตานจังหวัดมุกดาหาร

นำเรื่องราวมาบอกกล่าวให้กับชาวบ้าน

บอกว่าผมเจอมากับตัวเลย

ที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์
หลอกให้พาไปส่งที่เปลี่ยว

จับกลุ่มคุยกันแบบนี้นะคะ
น้องต้องประกาศเสียงตามสายเลย

เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา

โผล่มาจากข้างทางบริเวณจุดกลับรถ
คือเวลาจะกลับรถก็ต้องชะลอถูกไหม

ให้พาไปส่งที่โรงนา
แถวทุ่งนาซึ่งเป็นที่ร้าง
อยู่ห่างจากโรงพยาบาลดอนตาน

คุณผู้ชมแล้วก็น้องฟังข่าวนี้นะคะ
นี่เห็นไหมข้อดีของการเป็นคนช่างสังเกตนะคะ

หมายถึงว่าพระที่น้องบูมอาสาที่จะพาไปส่งเนี่ย
ทำไมพระไม่ได้โกนคิ้ว

เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะถูกทำร้ายร่างกาย
เนื่องจากจุดที่พระสงฆ์วาน

ตอนนั้นพอน้องไม่ยอมจอด

ขู่น้องบอกว่าไม่เจาะใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาไม้ตีหัวนะ

น้องรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่

พระรูปนี้ทำไงหนีไปเลยจ้า

พระปลอมจริงด้วยนะ ใช่ ครับน้องมีไหวพลิบดีนะ

พระรูปนี้อาจจะมีเจตนาคือ

แต่นำเรื่องไปลงในเพจเพื่อเตือนภัยให้กับชาวบ้าน

มันมีคนแบบนี้ในสังคมเอาจริงเราเป็นชาวพุทธ
บางทีเนี่ยเอาจริงก็กังวลนะไม่

ก็กลัวว่าไปทำบุญกับพระปลอมแบบ